มีอีกหนึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นรับเช้าวันศุกร์วันนี้เลยนะคะ
คือพ่อเนี่ยอุ้มลูกวัยห้าขวบ

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็เครียด
ก็ไปกินเหล้ากินเบียร์กินแต่หัววันเลยนะ
กินเหล้ากินเบียร์เสร็จปุ๊บ

ฟาดให้มันแตกเป็นปากฉลาม ค่ะ
แล้วก็ปาดคอลูกตัวเองจนเสียชีวิต
แล้วก็พยายามที่จะปาดคอตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายตามนะคะ
ซึ่งคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็ต้องรีบแจ้งตำรวจ

โดยเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าปั๊มน้ำมัน
ตำรวจเนี่ยพอเขาได้รับแจ้งก็รีบไปตรวจสอบเลย

เจอนายมนตรีแสงยาวัยสามสิบสามปี
กอดศพลูกแล้วก็มีอาการเหมือลอยพูดจาวกวน
ส่วนน้องที่เสียชีวิตเนี่ยคือเด็กชายต้นกล้าแสงยา

คอน้องเนี่ยมีบาดแผลถูกบาดด้วยของมีคม
เป็นแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตร

ก็เลยทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิตนะคะ

ตรวจสอบแล้วก็สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์แล้ว
เขาเล่าให้ฟังว่าประมาณสักสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
นายมนตรีเนี่ยเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เรียกวินนะคะมาจากซอยอ่อนนุษย์หกสิบสี่
ตามหาภรรยาในซอยพัฒนาการ เจ็ดสิบแปด
ก็ให้รถขี่วนอยู่ในซอยประมาณชั่วโมงนึง
ก็เลยให้ไปส่งที่ปากซอยพัฒนาการเจ็ดสิบแปด

ก็เลยเอาบัตรประชาชนตัวเองให้กับคนขับเอาไว้
จากนั้นนายมนตรีไปซื้อเบียร์มาสองขวดนั่งดื่มริมถนนพัฒนาการ
จนกระทั่งตีห้านายมนตรีเนี่ยเดินอุ้มลูก
ซึ่งเสื้อผ้าของลูกมันชุ่มไปด้วยเลือดเป็นสีแดงเลยนะคะ
และนายมนตรีก็เอามือปิดที่คอของลูกไว้
เดินข้ามถนนมาที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็วางร่างของลูกลงกับพื้นพูดจาวกไปวนมา
โอ้โหคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ตกใจแตกตื่นกันนะคะ

ก็เห็นว่าที่ลำตัวแล้วก็แขนรวมถึงลำคอของนายมนตรีเองเนี่ย
ก็มีร่องรอยถูกของมีคมบาดเป็นแผลชะกันเหมือนกัน
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสิรินทรค่ะ
ตอนนี้อาการของนายมนตรีคุณหมอบอกว่าอาการสาหัสนะคะ
เพราะว่ามีบาดแผลถูกบาดด้วยของมีคมหลายแห่งเสียเลือดมาก

หลังจากที่เอาขวดเบียร์ฟาดให้มันเป็นปากฉลามและปาดคอลูกชายแล้วเนี่ย
คงพยายามเอาขวดเบียร์นั้นเนี่ย
กรีดตามร่างกายตัวเองแล้วก็กรีดคอตัวเองเพื่อจะตายตามลูกไปด้วยค่ะ